และจากกรณีการทะเลาวิวาสที่เกิดขึ้นนี้นะคะ

ขณะที่ญาติของสาวแพทย์เองก็ยืนยันเลยว่า
แพทย์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเด็นที่เกิดขึ้นค่ะ

ผู้กำกับการตำรวจนครบานวัดพระยาไกร
เปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีที่นางสาวณปภาตันตระกูล
หรือแพทย์นับประพานักแสดงชื่อดัง
ตกเป็นข่าวเกี่ยวข้องในคลิปการก่อเหตุทะเลาะวิวาดกัน
เมื่อวันที่สองมกราคมที่ผ่านมา

กับพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลวัดพระยาไกรไว้เป็นหลักฐานแล้ว
ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันเกิดเหตุ
โดยดาราสาวไม่ได้เดินทางมาด้วย
และทางญาติยืนยันว่าแพทย์นับประพา
ไม่ได้มีส่วนร่วมก่อเหตุดังกล่าว
ขณะที่คู่กรณีซึ่งสวมเสื้อสีฟ้าที่ปรากฏในคลิป
ยังไม่ได้เข้ามาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน

เขาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนไว้แล้ว
พันธุ์ตำรวจเอกธรรมนูลกล่าวด้วยว่า
อยากขอให้ฝ่ายหลานสาวของแพทย์นับประพา
และคู่กรณีเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
เพื่อจะได้มารับทราบพฤติกรรมการก่อเหตุ
เพื่อให้ข้อมูลกับเรื่องที่เกิดขึ้น
โดยจะเร่งรัดให้มาพบโดยเร็ว
นอกจากนี้ยังรอใบรับรองแพทย์จากทางโรงพยาบาล
เพื่อประกอบสำนวนในการพิจารณาคดี
ว่าใครมีความผิดข้อหาใดบ้าง
อย่างไรก็ตามสำหรับแพทย์นับประพาและหลานสาว
เคยถูกแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายมาแล้ว
ในพื้นที่ตำรวจนครบานยานาวา
เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา